ไปดูเรื่องราวชะตาชีวิตบรรลือโลกกันหน่อย
หนุ่มคนนึงเขาเป็นคนไทยนะ
ถูกมิชนารีขอไปเลี้ยงที่เดนมาร์ตั้งแต่อายุเพียงสิบเดือน
นะก็พรากกันไปแต่ว่าเขามีแฝดอยู่ด้วย
พอล่าสุดเนี่ยเขาต้องการจะตามหาพ่อแม่แล้วแฝดผู้พี่ของเขา
เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากเดนมาร์กมาที่เมืองไทยไปที่อมก๋อยที่เชียง
เป็นบ้านพ่อแม่เขาแต่เขาไม่เจอไม่เจอพ่อกับแม่เพราะว่าเสียชีวิตแล้ว
แต่ไปเจอแฝดผู้พี่ที่พัดพรากกันมาสี่สิบห้าปี
คนขวานี่คือมาจากเดนมาร์คคือมิสเตอร์ป๊อปแต่คนซ้ายคือคุณบุญชู
เป็นแฝดผู้พี่ของเขา หน้าตาเขายังมีความคล้ายกันอยู่
ถึงแม้ลักษณะผิวพันธุ์จะแตกต่างกันด้วยความที่อยู่คนละซีกโลก
อีกคนอยู่เดนมาร์อีกคนอยู่อมก๋อยเชียงใหม่ดูสิ

นี่คือเป็นวินาทีที่แฝดทั้งสองคนได้เจอกันเป็นครั้งแรก
หลังจากพัดพรากกันมาสี่สิบห้าปีนะครับ
ตามหาพ่อแม่อยู่ที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากพัดพรากกันตั้งแต่อายุเพียงสิบเดือน
สุดท้ายไปเจอแฝดผู้พี่ชื่อว่าคุณบุญชู
คุณบุญชูเนี่ยประกอบอาชีพก็เป็นชาวสวนชาวไร่
แล้วก็อาศัยอยู่ในบ้านเดิมอยู่ที่อมก่อยนี่แหละนี่นี่นะ

หลังจากถูกมิชนาลีขอไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมที่เดนมาร์ก

ไม่มีความทรงจำวัยเด็กในประเทศไทยเลย
เพราะสิบเดือนยังคงจำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ
เพียงแต่ว่ามีบ้านอยู่ที่ชนบทแห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภออมก๋อย
ก็เดินทางมาเจอกับเจ้าหน้าที่ที่เชียงใหม่

จนไปพบข้อมูลว่าครอบครัวของเขาเนี่ย
ต้องเดินทางออกไปจากตัวอำเภอเนี่ยสองร้อยกิโล

ทุกคนตั้งใจจะสารฝันให้เขาเป็นจริงก็เลยพาไป
แล้วไปถึงเนี่ยไม่เจอแม่
เพราะแม่เสียชีวิตตอนคลอดเขาคลอดแฝดแล้วก็เสียชีวิตเลย
แล้วพ่อเนี่ยเพิ่งจะเสียชีวิตไปไม่นานนะครับ
แต่เขาก็มีโอกาสได้เจอแฝดผู้พี่ชื่อว่าคุณบุญชู
แล้วป้าเนี่ยเขาเลี้ยงมาเลี้ยงทั้งคุณมิสเตอร์บ๊อบกับคุณบุญชูมาจนถึงอายุสิบเดือน
เขาเจอมิสเตอร์บ๊อบเขาดีใจมากเนี่ยคนนี้คือคุณป้า
เลี้ยงมาดีใจแล้วตื้นตันมากนะฮะ
พี่น้องฝาแฝดได้เจอกันกอดกันยิ้มกันใหญ่เลย
แล้วก็พูดคุยถึงแม้จะไม่รู้เรื่องเพราะว่าคุณบุญชูเขาพูดภาษาดัชไม่ได้
ก็ใช้ร่ามช่วยแปลแต่ทั้งคู่ก็พูดกันผ่านร่ามนะ
ถามสาธุสุขดิบพี่สบายดีไหมน้องเป็นยังไงก็ถามกันไป
น่ารักมากแล้วชาวบ้านก็จัดพิธีผูกข้อไม้ข้อมือให้
แล้วมิสเตอร์บ๊อบเนี่ยก็ต้องเดินทางกลับเดนมาร์คด้วยความสุดอะไร
เพราะว่าก็ไม่ได้เจอพี่น้องเลย
แล้วก็คุณบุญชูเนี่ยเดินตามไปส่งน้องที่รถจนเขาจากไป

สายใยคือแฝดมันตัดกันไม่ขาด
ถึงแม้จะพูดกันไม่เข้าใจแต่ว่าก็คือเลือดเนื้อเดียวกัน
อันนี้การันตีเพราะว่ามีลูกแฝด

ใช่ค่ะคุณผู้ชมขอแก้ข่าวนิดนึงเมื่อสักครู่ที่บอกว่า
ผู้หญิงเปลือยถ่ายรูปคู่กับหลักกิโลเมตรเนี่ย
เดี๋ยวภูมิกับสพชะอำอาจจะว่าดิฉันได้นะคะ

อันนั้นมันเป็นภาพเก่าเจ็ดปีที่แล้วถามว่า เพราะอะไร ค่ะ

ระบุบอกว่าชะอำ สิบหก กิโลเมตร ท่ายาง สามสิบ กิโลเมตร

ระบุบอกว่าท่ายาง สามสิบเอ็ด กิโลเมตร

มันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของหลักกิโลไป